โปรงลางสะออนมาแล้วจ้า

แล้วคราวนี้ไม่ได้มาแค่สองคนค่ะ

อย่างที่เราได้เคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะคะ

ในรอบเก้าปีค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะ

ผู้ชมเขาเรียกว่าโชว์ม่วนโอ้โหหน้าห้านนี่เต้นกันสนุกสนานค่ะ
แต่ก่อนไปดูความสนุกไปดูความซึ้งใจกันก่อนเลยนะคะ
ซึ่งคุณลาล่าเนี่ยก็ได้ โพสต์คลิป นี้คุณผู้ชม นะคะ วัน นี้นะคะ
มีภาพ ซึ้งๆเป็น มิตรภาพ อันแสน สวยงามของพี่ น้องค่ะ ก็เป็น ฤกษ์งามยา มดีเป็นเก้า ปีอั

ช่วงที่ซ้อมการแสดงนั้นคู่ซี
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลลาล่าลูลูคุณผู้ชม
นำพวงมาลัยไปไหว้พี่อีทหัวหน้าของวงค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นพี่ชายที่รักด้วยค่ะ

แล้วก็รับคำโวยพรเอาเลิกเอาชัยก่อนทำการแสดง
คุณผู้ชมเห็นไหมคะพี่ลูลูตาแดง

ซึ้งใจคือด้วยความคิดถึงนะคะ
ที่ผ่านมาเฉียดกันไปเฉียดกันมา
ยังไม่ได้มีโอกาสรวมวงกันสักทีค่ะ
และทั้งสองสาวนะคะก็ไหว้ไปลงตรงที่อกของพี่อีทค่ะ
แล้วก็ไหว้นะคะที่โปรงลางเครื่องดนตรีนะคะเนี่ย

คุณผู้ชมก่อนจะเปิดโชว์
ต้องบอกว่าสนุกมันม่วนซื่นมากค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะกลับมารวมตัวกันอันแสนยิ่งใหญ่ในรอบเก้าปี
แสงสีเสียงเต็มวงแบบไม่มีกั๊กค่ะ
เหมือนได้ย้อนกลับไปในยุคที่วงโปรงลางเนี่ยเขาคลองตลาดอยู่สมัยก่อนเลย
ทุกช่องทุกที่ทุกงาน
มันแล้วใช่ไหมคะมีช็อตซึ้งด้วยเรียกว่าน้ำตาแตกกันเลยค่ะ
ก็คือว่าร้องไห้กันละงมเลยค่ะเมื่อสมาชิกทั้งสามคนพูดถึงความในใจบนเวทีค่ะ
การที่จะได้กลับมารวมตัวกันเนี่ยคุณผู้ชมมันยากแสนเข็นมากนะคะ
มันเป็นยังไงทำไมถึงน้ำตาแตกถึงซึ้งใจขนาดนี้นะคะ
ไปชม ภาพแห่งความ ประทับใจ กันเลยค่ะ เจ็บ หัวใจที่ สุดแต่วันนี้วันที่ได้กลับมากับคำว่า หนูรอวันนี้มันนานที่สุดของที่สุด แล้ววันนั้นที่ หนูกับบรรลุตัดสินใจ ออกไปทำอย่างอื่นที่ออกจากวงไปมันก็รู้สึกเจ็บหัวใจที่สุดแต่วันนี้วันที่ได้กลับมา
ก็นับแต่นี้นะคะเราคงจะได้เห็นภาพโปรงลางสะออนสามคนเนี่ยกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งแน่นอนนะคะ

เพราะว่าบันเทิงไทยรัฐเราชอบความม่วนอยู่แล้ว